กันที่อีกหนึ่งเรื่องแล้วกันสำหรับคุณแม่สุดสตรองอย่างสาวพลอยพลอยพันธุ์
ใช่ค่ะเมื่อมีโอกาสได้เจอกันก็เลยได้เจรจาตกลงเรื่องความสัมพันธ์นะคะ
ซึ่งความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเป็นไปในทิศทางไหน
รักกันต่อไปหรือว่าจะยุติความสัมพันธ์ไปติดตามกันค่ะ
ทายาทตัวน้อยออกมาในโลกโซเชียลให้ได้เห็นกัน
จนหลายคนลุ้นว่าครอบครัวนี้อาจจะกลับมาแฮปปี้เช่นเดิมแล้ว
แต่ล่าสุดภรรยาสาวพลอยพลอยพันธุ์
ก็ขอชี้แจงว่าภาพที่เห็นเป็นภาพที่ถ่ายในงานศพคุณตาของปีเตอร์
ซึ่งเธอเองก็ได้พาลูกไปร่วมงานด้วย
ทำให้ทั้งคู่มีโอกาสตกลงกันถึงเรื่องการเลิกรา
แต่ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดอะไรมากกว่านี้
และเธอก็ได้ยื่นคำขาดว่าทุกอย่างคงกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้
โดยเฉพาะการใช้ชีวิตคู่ที่ถือว่าจบลงแล้ว
เหลือเพียงการเซ็นใบหย่าเท่านั้นค่ะ
เป็นงานศพของคุณคุณตานะคะของพี่เตอร์
เขาก็พาลูกไปกราบคุณทวดค่ะ
ได้มีการตกลงเบื้องต้นนิดหน่อย
มีการตกลงค่ะแต่ว่าทางฝ่ายทางพลอยกับพี่เตอร์
ก็ตกลงว่าจะไม่ให้ข่าวตรงนี้กันนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าพลอยขอดูการกระทำดีกว่า

เขาก็บอกว่าก็คงจะอะไรอย่างนี้

สถานะก็อยู่ในช่วงที่เราก็สตรองครอบครัวเราก็สตรองมาก
เพราะฉะนั้นมันอยู่ในจุดที่ว่าแบบ เรารอดแล้วอะค่ะ
ลูกก็ทางฝั่งพีเตอร์เขาคงเข้าใจอยู่ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับลูก
ระหว่างเราสองคนก็คงน่าจะจบนะคะ
แต่ว่าในทางที่ว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน

ขอบอกว่ายังไงก็ไม่แบ่งอะค่ะ
ก็คือเป็นลูกของพลอยทั้งคู่
เราก็พร้อมที่ว่าจะแบบเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะ